คนจะเริ่มคิดว่าเอ๊ะฉันชงหรือเปล่าปีหน้า
ต้องไหว้พระทำบุญแก้ชงกันหน่อย
หลายคนต้องตรวจสอบปีไหนชงต้องไปแก้ตามนั้น
แล้ววัดที่นิยมไปก็คือวัดมังกรนั่นเอง
วัดมังกรกรรมราวาสหรือว่าวัดเล่งเน่งยี่เยาวราช

ไหว้ขอพรให้เจริญก้าวหน้ารวมทั้งสุขภาพแข็งแรงด้วย
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันกับคุณนันทพรธาวระรายงานมาจากเยาวราชครับ
วัดเล่งเน่ยี่ย่านเยาวราชนะคะยังคงเป็นสถานที่ที่ประชาชน
ทั้งชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมเข้ามากราบไหว้ขอพร
รับปีใหม่กันค่ะโดยเฉพาะผู้ที่เข้ามาทำบุญแก้ปีชงนะคะ
เพื่อที่จะสะดอกเคราะห์เพื่อให้แคล้วคาดจากโรคภัยไข้เจ็บ
ตามความเชื่อของศาสตร์จีนค่ะ
บรรยากาศครึ่งวันเช้าภายในวัดเล่งเนียยี่
ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน
ต่างพากันเข้ามากราบไหว้ขอพรรับปีใหม่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบายค่ะ
โดยทางวัดได้เปิดให้ประชาชนเข้ามาทำบุญตั้งแต่เวลาหกนาฬิกา
จากการสอบถามนะคะประชาชนส่วนใหญ่บอกว่านิยมพาครอบครัว
มาทำบุญไหว้พระขอพรที่วัดเล่งเยี่ยทุกปี
เนื่องจากมีความศรัทธาตามความเชื่อศาสตร์จีน
รวมทั้งรู้สึกสบายใจเมื่อได้ร่วมสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ไว้แล้วเขาจะเขาจะ ปอหอหนังก็นี่ตาปอหอหนังทั้งทั้งปี สุขภาพ
ว่าการที่มาไหว้ก็จะทำให้เรามีความสุข
แล้วก็จะแก้สะดอกเคราะห์หรือว่าถ้ามีเคราะห์ภัยอะไรก็ให้หายไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นความเชื่อของทางครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
สำหรับดวงชงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสี่นักศัตริย์
ซึ่งปีชงโดยตรงคือปีนักศัตริย์มรง
ปีชงร่วมคือปีนักศัตว์จอฉลูและมะแม่ตามความเชื่อศาสตร์จีน
ปีมรงถือเป็นปีที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด
ส่วนปีชงร่วมอย่างปีจอมีความเชื่อว่าจะทำอะไรติดขัด
ปีชรูจะได้รับผลกระทบเรื่องเคาะกรรม
และปีมาแม่จะได้รับผลกระทบในเรื่องของสุขภาพค่ะ
โดยของไหว้แก้ปีชงที่ต้องเตรียมมาก็คือ
ส้มมงคลเมื่อไหว้เสร็จแล้วนะคะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองตลอดทั้งปี
น้ำมันเติมตะเกียงนะคะหมายถึงชีวิตจะได้รุ่งเรืองโชดช่วงตลอดทั้งปี
กระดาษเงินกระดาษทองสิบสามแผ่นพร้อมเทียบแดง
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ถ้าหากเป็นปีชงนะคะก็ให้นำกระดาษนี้มาปัดที่ตัวเองสิบสามครั้ง
ปัดลงมาตั้งแต่ศีรษะจะหลดเท้าจนสุดแขนค่ะ
จากนั้นฝากกระดาษไว้ไม่ต้องเผานะคะ
และนำซองที่บรรจุดวงชะตาที่มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนั้น
ฝากไว้ที่สารเจ้าเพื่อให้พระจีนสวดมนต์
ทำพิธีเสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นสิริมงคลตลอดทั้งปีเช่นกันค่ะ
สำหรับวัดเล่งเน่ยี่ก่อตั้งในปี สองพันสี่ร้อยสิบสี่ หรือกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีแล้วนะคะ
เป็นวัดในสังกัดคณะจีนนิกายแห่งประเทศไทย
ซึ่งชื่อของวัดมาจากสามคำคือเป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว
แปลว่าวัดมังกรค่ะ
ส่วนชื่อวัดมังกรกลาวาสนั้นเป็นชื่อทางการ
ซึ่งเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ซึ่งเทพที่ประชาชนนิยมกราบไหว้ขอพรคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
สำหรับประชาชนที่ต้องการเข้ามากราบไหว้พระขอพรรับปีใหม่
รวมทั้งไหว้พระแก้ปีชงนะคะก็สามารถเดินทางเข้ามาได้ที่

ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบไหว้ได้ถึงเวลาสิบแปดนาฬิกาค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศภายในวัดเล่งเน่ยี่
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดเล่งเน่ยี่ย่านเยาวราชค่ะ

ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนนิยมไปทำบุญกัน
ไปไหว้ขอพรแล้วก็แก้ปีชงกัน